ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมรรคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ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

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
วุ่นเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
ไม่ว่าจะต้นเดือนกลางเดือนหรือปลายเดือนนะจ๊ะ
ก็ต้องเจอกับพวกเราแม่บ้านประจันบานนั่นเองนะคะคุณผู้ชม

เราสองคนเนี่ยจะมาอัปเดตข้อมูลแซ่บนะคะ

แล้ววันนี้นะคะเป็นวันสวยซอกแซกค่ะ
เราจะรวมทุกเรื่องราวเลยแล้วมีนักร้องหนุ่มด้

ขึ้นมากๆชอบมากๆชอบผลงานของน้องเขา
พี่กาวนะพูดเลยนะว่าเคยมีแฟนเป็นนักร้อง

ทำอะไรแบบว่าไปไหนก็แบบร้องเพลงให้ฟังมีความสุขมีแต่เสียงเพลง
มีแบบว่าแต่งพงแต่งเพลงให้อะไรอย่างเงี้ย แต่งเพลงด้วย

นี่คือแฟนเมื่อประมาณเจ็ดสิบปีที่แล้วใช่ป่ะ

เออพูดถึงเรื่องอาชีพ พูดถึงเรื่องอาชีพค่ะน้องขอพูดเรื่องนี้ดีกว่า ตายหรือเปล่าเนี่ยทำไมมือเย็นขนาดเนี้ย อะไร
สาวอาชีพไหนที่หนุ่มอยากได้มาเป็นแฟน

เอาชอบมาก ประเด็นนี้เรายังไม่เคยนำเหนอ เอา เป็นประเด็นนี้เลยในช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงชอบไหมเออ จริงคุณผู้ชมอยากรู้แล้วสิ ในช่วงนี้เลย
ประเด็นประจันบาน
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอาชีพของหนุ่มสาวนั้นมีผลต่อการเลือกคู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
ก็แหมใครๆก็อยากได้แฟนดี ฐานะดี ดูดีโก้เก๋กันทั้งนั้น
แต่ถ้าเลือกได้หนุ่มๆสาวๆในปัจจุบันนี้จะเลือกแฟนอาชีพไหนมาควงแขนกันบ้าง
ไม่แน่นะ อาจจะอาชีพที่คุณคุณทำอยู่ก็ได้ ไปถามสองสาวของเรากันเลยค่ะ
เรื่องความรักเป็นเรื่องที่หนุ่มสาวให้ความสำคัญ

ต้อง ถูกต้องเป็นอันดับต้นๆนะพูดเลยนะ นอกจากเอ่อเรื่องเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้นะความรักนี่ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าให้ความสำคัญแล้วก็ตั้งสเปคนะแล้วก็ตั้งเขาเรียกว่าเรื่องอาชีพเนี่ยที่น้องบอก ใช่
ลักษณะนิสัยรูปร่างหน้าตานะคะ แล้วของคุณน้องล่ะ เคยไหมเคยไหมเคยคิดไหมว่าแบบเอ้ยเราอยากมีแฟนทำอาชีพอะไร
คือตอนเด็กๆชอบคนชิลๆติดๆหน่อย เออต้องเป็นอาชีพอะไรก็ได้ติดๆแบบโหถ้าเป็นสถาปนิกได้ยิ่งดีเลยเนาะ เฮ้ยเออ
ดูแบบว่าเออติดติดแล้วดูแบบแนวแนวหน่อย แต่พอโตขึ้น ตอนนี้เหรอชอบแบบคนทำธุรกิจส่วนตัวอะไร ก็ได้อะ เออ อะ ปั๊บ เออเออเออเออ
เขาสามารถมีระบบความคิดแล้วก็โตพอในการที่ดูแลคนอื่น แล้วก็ดูแลตัวเอง แล้วก็เป็นเจ้านายตัวเองอะไรเงี้ย เออ
ชอบเหมือนกันอันเนี้ยที่พูดอะนักธุรกิจ ดูแลตัวเองจัดการชีวิต ตัวเอง ได้นะ อ่า ใช่ ไหม
ที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นแง่มุมของสาวๆ แค่เราสองคน แต่วันนี้ค่ะอยากรู้จากแง่มุมหนุ่มๆบ้าง จ้ะ
ใช่ไหมว่าหนุ่มๆเนี่ยเขาชอบสาวที่แบบทำอาชีพอะไรอยากได้สาวแบบแบบไหนมาเป็นแฟน

ทำอาชีพอะไรกันไปชมกันเลยค่ะได้

ถ้าสำหรับผมนะครับก็ขอเลือกนักธุรกิจดีกว่าเพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยอย่างน้อยคือการทำงานเป็นเวลา
พอเป็นเวลาเนี่ยเขาก็จะสามารถแบ่งเวลาให้ครอบครัวเนี่ยได้มากกว่า
เพราะสำหรับผมเนี่ยการทำงานอะไรไม่สำคัญแต่ว่าเวลาถ้าเป็นแฟนเราหรือว่าต้องอยู่กับเราเนี่ย
ขอเวลาที่อยู่กับครอบครัวเนี่ยน่าจะสำคัญที่สุดครับ
ก็อยากได้แฟนทำอาชีพเดียวกันนะครับ อาชีพเป็นสถาปนิก
คนอื่นเข้าใจยากครับมันจะได้ไม่ไม่มีปัญหากันภายหลัง
ก็คงเป็นพยาบาล เพราะว่าคิดว่าเขาคงดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือคนเป็นพยาบาลก็ต้องมีจิตใจดีระดับหนึ่ง อ่า
อยากได้เป็นแฟนทำงานเกี่ยวกับพวกด้านบริหารนะครับธุรกิจนะครับเพราะว่า
ผมก็ส่วนตัวผมก็เรียนคณะบริหารจบไปก็คงได้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อยากได้แฟนเป็นนักธุรกิจครับ จะได้แบบหาเงินเก่งรู้จักบริหารชีวิตเป็นครับผม
คงไม่หมอก็พยาบาลนะครับ น่าจะรักษาเราได้ครับตอนเราป่วยอะครับ
แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้ไปถามเฉยๆนะคะ เราจับมาเป็น top five เลย
อาชีพของสาวๆที่หนุ่มๆอยากได้มาเป็นแฟน
งั้นมาเริ่มกันเลยคุณผู้ชม คะอันดับที่ห้านั่นก็คือข้าราชการ ค่ะ
หนุ่มๆให้ผลสั้นๆว่ามีเวลาแบบว่าไปเที่ยวด้วยกันจูจีดูดีกันด้วย
เขาให้เหตุผลมาแบบนี้ เออ เออ ก็ดีก็ ดี อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งค่ะ

ค่ะ อันดับที่สี่นะคะได้ก็คือ Air Hostess

ผู้หญิงก็ชอบนะจริงผู้หญิงก็เป็นอาชีพในฝันของเด็ก
ผู้หญิงสวยอะไรอย่างเงี้ยจะได้บินไปนู่นไปนี่
คือหนุ่มเนี่ยเขาชอบเหมือนกันเพราะว่า

ก็ต้องเป็นบุคลิกดี เอาใจเก่ง อ่า
ต่อไปนะคะ อันดับที่ สาม นั่นก็คือ

ที่แบบว่าได้เป็นแฟนแล้วก็แบบอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ
หรือว่าคนรอบตัวเราได้คือเราไม่ต้องเป็นห่วงเนอะ
แต่คุณหมอก็จะไม่ค่อยมีเวลานะ

แต่คนที่เลือกอาชีพนี้เขาก็ไม่ได้แบบว่าเอาเรื่องเวลาแล้วไง

คนในวงการบันเทิงนั่นเอง
ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนางแบบในแบบเซลปทั้งหลายนะคะที่
มีหน้าตาดีมีชื่อเสียงนะคะก็ทำให้เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆค่ะ
ใช่แล้วนะ อย่าง อย่างแบบ ค่ะ
สมมุติว่าอะถ้าคุณน้องบอกว่าชอบดาราคนหนึ่ง

ชอบผู้ชายเหรอ อนันดา เอ ออนัน ดาอนันดาอนันดา แล้ว ไงต่อ อณเดชน์ โอ้ยณเดชน์ก็ happy มา ริโอมาริโอ เฮ้ยพอแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลย อ่าสมมติผู้ชายคนเนี้ย เฮ้ย เออเออเออชอบชอบ ชอบ น่ารักเออเอออ นันดาณเดชน์ณเดชน์ชอบชอบ happy happy มาริโอ เอามา
ถึงอันดับหนึ่งเลยดีกว่านะคะ อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือนักธุรกิจ นี ใช่ อะค่ะ เฮ้ย เหมือนที่พวกเราช่อบนะทั้งผู้ หญิงทั้งผู้ชายก็ชอบคล้ายๆ
เขาให้เหตุผลไหมคะ เขาให้เหตุผลว่าอาชีพ
นี้นะคะคือเด่นในเรื่องของเงิน แล้วก็เป็น working woman ที่แบบว่า ผู้หญิงเก่งทำงานเก่ง เพราะฉะนั้นอาชีพนักธุรกิจเนี่ยนะคะจึง อืม อืม
เป็นอาชีพอันดับหนึ่งที่หนุ่มๆเนี่ยอยากได้
คร่าวๆทั้งหมดนี้จริงแล้วมันมีอีกหลากหลายอาชีพ

จริงแล้วขึ้นอยู่กับความรักมากกว่านะ
แล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้เกียรติกันก็พอ
อาชีพแค่แบบว่ามันคงไม่ได้ทุกอย่างไปอย่างที่แบบ
เป็นผลพลอยได้ละกันคงไม่ได้ถูกใจเราไปสักอย่าง
แล้วช่วงหน้าล่ะคุณน้อง ถูกใจมากๆ เปลี่ยน feel เลย ชอบ
ถูกใจมากๆค่ะ เอาก็ ช่วงหน้ายังไงอะ
มค่ะหนุ่ม มาค่ะนางนั่งรอนางเป็นคนแบบว่า มาหรือยัง
เขาน่ารักเนาะสงสัยอยากมาเจอพวกเราสองคนแน่เลยอะ เลยอะชอบนักร้อง

ไหม เออน้องไม่เคยน้องจากรู้จักมากขึ้นว่าแบบเออเป็นนักร้องนี่มันจะ เคย
ช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงผู้ชายในฝัน